ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย

ติดตามจากบรรยายงานชุดโรงไฟฟ้าฐานหิน

การพัฒนาตามความต้องการของชุมชนครับ
ที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา นกเขาชวาดูจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนที่นี่ ไม่ว่าจะไปทางไหน

อย่างหน้าโรงไฟฟ้าจะนะก็มีอยู่ไม่น้อย
ติดกับโรงไฟฟ้าจะนะที่บ้านหัวดินเหนือหมู่ที่ แปด ตำบลป่าชิง
ชาวบ้านที่นี่รวมตัวกันเป็นกลุ่มส่งเสริม

สืบสานอาชีพดั้งเดิมในพื้นที่

ก็ตั้งแต่เขาตั้งโรงไฟฟ้าขึ้นมาเขาก็ลงพื้นที่มาดูว่า
พื้นที่ในจะนะเราพื้นที่ป่าชิงพื้นที่ที่อยู่ในเป็นตำบลป่าชิง
อยู่ติดเป็นพื้นที่ติดโรงไฟฟ้าเลย
เขาก็มาดูว่าพื้นที่นี้มีการทำกรงนกเป็นอาชีพอยู่
น่าจะสนับสนุนแล้วก็อยากจะ ให้มีการสืบสานการทำกรงนก
อยากให้มีเยาวชนได้เข้ามาร่วมทำ
เพราะว่าที่ทำมาหลายๆปีก็คนรุ่นรุ่นก่อนๆเขาก็ได้ล้มหายตายจากไปบ้าง

แล้วก็ในส่วนของกลุ่มสตรี
สตรีก็ส่วนชาวบ้านเราก็อาชีพหลักก็ทำคงรายได้ยังน้อยอยู่
ก็บางคนก็ทำลูกหนึ่งสามร้อยมั่งสี่ร้อยมั่ง
ก็อยากจะมาเพิ่มทักษะกันให้มีความรู้
อาจจะต่อไปทำใบละห้าร้อยใบละ หนึ่งพัน ก็
เขาก็มาส่งเสริมเรื่องมาจัดการเรื่องวัสดุ
แล้วก็ให้วิทยากรสินค้าเราตอนนี้ในกลุ่มเราก็ได้ระดับห้าดาวแล้ว
ตอนนี้กฟผก็เข้ามาดูแลทุกอย่าง
มาหาสถานที่ให้เราได้ไปจัดจำหน่าย

เขาก็เอาเราเข้าไปร่วมโปรโมทสินค้าเราด้วยครับ

แต่ในด้านศาสนากฟผ.จะนะก็มีส่วนเข้าไป
ร่วมพัฒนาศาสนสถานในพื้นที่
อย่างที่มัศยิตนูรุตตากวา
ที่ได้รับการส่งเสริมตามที่ชุมชนเสนอ
ไฟฟ้านี่มันต้องจะทำอะไรก็ต้อง ขอโครงการไป
ทำโครงการไปว่าจะทำอะไรเป็นส่วนรวมนะ

นี่ก็ขอไปเขาจะถมที่ถมดินให้เนี่ย
ที่จะสร้างทำสนามกีฬาเด็ก
ทำศาลา อเนกประสงค์
เทพื้นนี่เทพื้นพื้นเทว่ารอบๆมัสยิดนี่
รอบๆมัสยิดนะเหมือนเดิมเหมือนเดิม

ทั้งมัสยิดทั้งอุโบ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
แบบว่าเราจะขอทำรั้ว
กูโบเขาก็จัดให้นะ

ทำรั้วทำอะไรแต่ทำรั้วกั้นกุโบนี่ก็
เขาก็สนับสนุนเขาก็ช่วยเหลือให้
พื้นที่ด้านหลังมัสยิดนูรุตตักวา

เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจตามความต้องการของชุมชน

นำมาใช้กับโรงไฟฟ้าที่พัฒนาขึ้นมาใหม่

ในการก่อสร้างโรงไฟฟ้าจะนะครั้งนี้นะครับ
เราก็ได้มีการประมวลนะครับ
แล้วก็แล้วก็สรุปเอาเหตุผลความเป็นมา

ในการก่อสร้างโรงไฟฟ้าที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ
เราก็พบว่าในส่วนของ
โครงการโรงไฟฟ้าจะนะเนี่ยนะครับประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ

ซึ่งกิจกรรมการขอความช่วยเหลือ

ก็ ส่วนใหญ่นะครับก็ จะมาจากความคิดเห็นของชุมชนนะครับ
มีการทำประชาคมหมู่บ้านนะครับ
ผ่านมาทางผู้นำผ่านมาทางอำเภอจังหวัดเป็นต้นนะครับ
เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือว่าทุกประเด็นนะครับต้องต้องผ่านจาก ตัวแทนชุมชนนะครับ
มุ่งสู่การพัฒนาโดยภาพรวมของตำบลอำเภอจังหวัดเป็นต้น
การพัฒนาชุมชนจึงเติบโตคู่ไปกับโรงไฟฟ้า
ปัจจุบันสิ่งที่ส่งเสริมเริ่มเห็นผลชัดเจนขึ้น
แน่นอนครับเพื่อเมื่อการตลาดตลาดเรากงเราสามารถจะขายได้
ตลาดเราขายได้ เศรษฐกิจในหมู่บ้านก็ดี

ตอนนี้ก็รายได้ดีมาก

ออเดอร์ต่อคนเนี่ยที่ที่รับตอนนี้
สัปดาห์หนึ่งอย่างน้อยก็สิบลูก
น้อยๆก็ ห้าหกพัน บาท เจ็ดพัน บาท

แล้วก็ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นตามลำดับ
อาชีพเนี่ยเมื่อก่อนอาจจะมีซบเซาไปบ้าง
แต่ตอนนี้เมื่อทางกฟผโรงไฟฟ้าจะนะได้เข้ามาสนับสนุนแล้วเนี่ย
คนอื่นๆที่เขาเห็นว่ากฟผมาสนับสนุน
เขาก็จะมีแรงจูงใจเพิ่มมากขึ้น

เพื่อว่าต่อไปคิดว่าจะพยายามให้ลูกหลานเราเนี่ย
ได้สืบสานอาชีพนี้ต่อไปครับ
ปัจจุบันการพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชน
ที่อยู่รอบโรงไฟฟ้าถือเป็นพันธกิจ
ที่กฟผ.ต้องดำเนินการควบคู่ไปกับการผลิตกระแสไฟฟ้า
ซึ่งการพัฒนาโดยให้ชุมชนเป็นศูนย์กลาง

สำหรับโรงไฟฟ้าที่จะก่อสร้างขึ้นมาใหม่
รวมถึงโครงการโรงไฟฟ้าเทพา

เพื่อให้โรงไฟฟ้าช่วยเป็นส่วนหนึ่ง
ในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน
ไกรพรหมิ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน